ไปได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้มากนัก
ต้นทุนก็ยังสูงอยู่ค่าไฟฟ้าจึงเกิดการขึ้นราคากันขึ้นมานะครับ
ในส่วนนี้แต่ก็ได้ช่วยตัวเองได้พยายามทำอย่างเต็มที่
ที่จะใช้วัสดุที่มีอยู่ในประเทศให้มากที่สุด
ในส่วนของการประคับประคองนะครับประคับประคองอันนี้สำคัญ
เราเพิ่งผ่านเศรษฐกิจนะครับที่เจอวิกฤตโควิดขึ้นมา
ประเทศไทยกำลังจะฟื้นการท่องเที่ยวกำลังดำเนินการมาได้ดี
ที่ผมยืนขึ้นมาต้องขอบคุณเขาจริงจากพลังแห่งความร่วมมือ
เราได้เริ่มเปิดประเทศตั้งแต่หนึ่งกรกฎาและเปิดอย่างจริงจัง
เมื่อเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศไทยแล้ว
หนึ่งจุดสอง ล้านคน นะครับ หนึ่งจุดสอง ล้านคนนับจากพฤศจิกาเนี่ย
ก็จะมีรายได้พวกนี้ทยอยขึ้นมาแต่รัฐบาลเข้าใจนะครับ
ว่าจะให้ปรับไปเหมือนกับราคาเนี่ย พลังงานเนี่ยปรับสูงเร็วเลยเนี่ย
คงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะมันต้องให้ประชาชนได้มีการปรับตัว
มีการปรับตัวอยู่นะครับเรื่องมีมาตรการเรื่องอุดหนุนเรื่องน้ำมัน
ราคาดีเซลที่ปรากฏกันอยู่นะครับรัฐบาลก็ยังช่วยอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ
ราคาเป้าหมาย เรื่องของราคาก๊าซหุงต้มก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
นะครับค่อยๆปรับขึ้นไปนะครับส่วนต่างรัฐก็ยังใช้กลไกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
ภาษีสัมภาษามิตรล่าสุดก็ลดลงแล้วนะครับ
เพื่อที่จะมาช่วยราคาค่าไฟก็ขึ้นเป็นขั้นบันไดนะครับ
ช่วยเหลือผู้ขับขี่ แท็กซี่และมอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วยนะครับ
ในส่วนของสิ่งที่สำคัญก็คือหน้าที่และบทบาทของกระทรวงพลังงาน
และของรัฐบาลที่ประกาศเป็นนโยบายคือยังต้องรักษาเสถียรภาพความมั่นคงทางพลังงาน
ซึ่งวันนี้เราก็มีปริมาณสำรองสูงถึงสองเดือนกว่านะครับ
และพยายามที่จะให้เพิ่มขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ
เท่าที่จะทำได้ในขณะเดียวกัน
ยังจำเป็นจะต้องรักษา ความสามารถในการแข่งขันของประเทศ

ถ้าจะดูเนี่ยราคาน้ำมันในประเทศไทยอย่างที่สมาชิกผู้ทรงเกียรติเมื่อช่วงเช้า
ก็ได้ นำเสนอให้ท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติได้ทราบว่า
ราคาเราก็ยังอยู่ในระดับที่ไม่สูงมากนักนะครับ
แล้วเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศเพื่อนบ้านนะครับในสไลด์ถัดไป
ท่านก็จะเห็นนะครับว่าราคาเราก็อยู่ออกไปทาง
ถึงแม้เบนซีนเนี่ยที่ดูเหมือนว่าไม่ได้ดูแลกันเลย

แต่ว่าราคาน้ำมันเราก็อยู่ในระดับที่
ที่ ไม่ได้สูงนะครับเป็นอยู่ท้ายๆนะครับ
มีประเทศที่ต่ำกว่าเราก็ไม่กี่ประเทศ
จากสิบประเทศมีเพียงสามประเทศเท่านั้นเองที่ต่ำกว่าเรานะครับ
ดีเซลก็สองประเทศเท่านั้นเองนะครับที่ต่ำกว่าเรานะครับ
แอล พี จี แอล พี จี ก็เช่นเดียวกันนะครับของเราก็อยู่ประมาณนี้นะครับ
มีต่ำกว่าเราอยู่แค่สองประเทศเองนะครับ ลองดูถึงเสถียรภาพ
ถ้ารักษาเราได้ทั้งเสถียรภาพและได้ทั้งราคานะครับ
ในส่วนนี้ก็พยายามทำได้อย่างเต็มที่ลองดูสไลด์ถัดไปนะครับ
ประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศเขาเริ่มประสบปัญหากันแล้ว นะครับ
ก็อันนี้ก็เป็นที่น่า เห็นใจนะครับ
แต่ประเทศไทยนะครับ ก็ราคาประมาณอย่างที่ได้เรียนไป
รูปซ้ายมือของ นั่นคือประเทศไทยรูปขวามือคือ ต่อ
คือประเทศเพื่อนบ้านคงไม่กล่าวชื่อประเทศนะครับแต่ว่า
มันเริ่มขาดแคลนจริงและราคาเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้
แต่วันนี้รัฐบาลพยายามทำอย่างเต็มที่น้ำมันท่านมีใช้เสมือนหนึ่งปกติ
ราคาก็ไม่แพงมากนัก เพราะเราเข้าใจเพื่อว่าเพื่อ เพื่อว่าพึ่งกำลังจะพ้นจากวิกฤตของโควิด
กำลังจะฟื้นฟูรายได้กำลังไหลเข้ามาในประเทศ
ตัวเลขสัญญาณต่างๆก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับ คงไม่เร่งทำให้เกิดอัตราเงินเฟ้อเร็วจนเกินไป
และไม่ให้ก่อให้เกิดภาระมากจนเกินไปนะครับในเรื่องของการดูแลคนที่เปราะบาง
ถ้าท่านสังเกตในมาตรการต่างที่รัฐบาลได้ออกมาที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนะครับ
จะมีเงินอุดหนุนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ค้าหาบเล่แผงลอยสำหรับ แอล พี จี นะครับ
ได้ได้รับในส่วนนี้นะครับบรรเทาลงไปนะครับ
ในค่าไฟส่วนเพิ่มที่เป็นห่วงกันนะครับสำหรับผู้ที่ใช้ครัวเรือนที่ใช้ ไฟไม่เยอะนะครับ
สามร้อย หน่วยต่อเดือนก็ถือว่า บ้านมีถือว่ามีเครื่องไฟฟ้าครบทุกประเภทนะครับ นะครับ
คิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนทั้งหมดตรงนี้งบรัฐบาลก็ได้ดูแลไปนะครับ
ในส่วนของการเสริมสภาพคล่องต่างเนี่ยนะครับ
ในเรื่องของก็ต้องขอบคุณกระทรวงแรงงานนะครับได้ช่วยเหลือในเรื่องของการลดเงินสมทบทุนให้กับ เอ่อ
ลูกจ้างนะครับของผู้ประกันตนในหลายหลายมาตรานะครับ
ตรงนี้ก็บรรเทาลงไปได้เยอะนะครับสำหรับพวกแรงงานที่อยู่ในระบบ
ส่วนเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจเราก็ยังมีโครงการคนละครึ่งเฟสที่สี่นะครับ
ซึ่งรัฐก็ร่วมจ่ายนะครับเป็นเงินสามหมื่นกว่าล้านเช่นเดียวกัน
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับ รักษาเสถียรภาพทางพลังงาน
รักษาความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ดูแลกลุ่มเปราะบาง
ที่เขาได้รับผลเดือดร้อนใครที่พออยู่ในวิสัยที่จะช่วยเหลือกันได้
ดูแลกันได้ก็ประคับกับประคองกันไป นะครับ
แล้วสิ่งสำคัญก็คือ เรายังรักษา
เสถียรภาพทางความมั่นคง ทางการเงินและการคลังไว้ได้อย่างดี
อันดับความน่าเชื่อถือของประเทศไทยยังอยู่ในอันดับเดิม
นะครับตั้งแต่ก่อนโควิด จนถึงวันนี้
หลังโควิดแล้วเจอวิกฤตซ้อนวิกฤต
ก็ยังรักษาอยู่ไว้อย่างเดิม เพื่ออะไรครับ
เพื่อยังมีความสามารถหรือความเข้มแข็ง ที่จะสนับสนุนการเจริญเติบโต
หรือการสร้างความฟื้นฟูให้กับประเทศไทย
หลังจากนี้เป็นต้นไปซึ่งผมเชื่อว่า
เป็นความหวังหรือความตั้งใจดีของสมาชิกสภาผู้แทน
ราษฎรทุกๆคนล่ะครับ ที่ยังอยากที่จะเห็นว่า
ไม่ว่าจะมีวิกฤตไหนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เมื่อเราอยู่ในช่วงที่จะฟื้นฟูแล้ว
เสถียรภาพทางการเงินเสถียรภาพทางการคลัง
เรายังต้องเข้มแข็งไม่อ่อนแอมากจนเกินไป
มันถึงต้องรักษาความสมดุลระหว่างการดูแล
แล้วก็การที่จะปรับกลไกของราคา
ให้มันสอดคล้องกับราคาตลาดเสรี

บางประเทศเขาไม่ทำกันนะครับในหลายหลายประเทศเนี่ย
ถ้าท่านเห็นราคาพลังงานเขาปล่อยไหลเลย
แต่ของประเทศไทยเราค่อยๆเป็นค่อยๆไป
รวมรวมกันแล้ว รวมรวมกันแล้ว
ในมาตรการเฉพาะพลังงานอย่างเดียว
ตลอดระยะเวลาที่มีโควิดเนี่ย
มียอดสุดท้ายสรุปให้ดูเพื่อให้
สมาชิกสภาเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรนะครับ
ได้เห็นภาพในส่วนที่รัฐบาลได้ทำมาโดยตลอด
แล้วก็ประชาชนที่อยู่ทางบ้านนะครับได้เข้าใจ
ว่าทั้งหมดเราใช้ไปทุกด้านเลย
นะครับ สองแสน เกือบ สองแสนเจ็ดพัน ล้าน ในการดูแลประคับประคอง
ค่อยๆผ่านพ้นไปนะครับและเราเชื่อว่า
เรื่องปัญหารัสเซียยูเครนมันจะ ค่อยๆ
ปรับตัวพวกเรากันไปได้นะครับแล้วเราก็จะผ่านสิ่งเหล่านี้ไป
ได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกับที่เราผ่าน
ในเรื่องของวิกฤตการณ์โควิดนะครับซึ่งผมเชื่อว่า
ถ้าถามว่าระหว่างโควิดกับยูเครน คนละแบบกัน
โควิดเนี่ย ในตอนนั้นเนี่ยหนักลึก แล้วก็ไม่ค่อยเห็นทางออก
แต่พอได้ทางออกแล้วก็จบได้นะครับแต่ยูเครนรัสเซีย
เป็นเรื่องของความยืดเยื้อ เพราะฉะนั้นแล้ว
ความยืดเยื้อสำคัญที่สุดก็คือต้องความร่วมไม้ร่วมมือกัน
ในการที่จะ รักษานะครับ
หลายท่านเป็นห่วงว่าอนาคตประเทศไทยเป็นอย่างไร
ไว้โอกาสหน้าผมก็คงจะมาแชร์แต่อยากจะให้เห็นว่า
มันมีหลายเรื่องที่รัฐบาลได้ทำรองไว้ในรองรับในอนาคต
ซึ่งเกิดจากผลพวงของโครงสร้างพื้นฐานที่ทำอยู่ในปัจจุบันซึ่งจะแล้วเสร็จเนี่ย
ในอีกไม่กี่ปีจากนี้ การดึงดูดการลงทุน มันมีเกิดขึ้นจริง
พณท่านนายกรัฐมนตรีได้ไปเยือนสามประเทศ
ประเทศคือซาอุดิอาระเบีย ญี่ปุ่น และสหรัฐอเมริกา
สิ่งที่เกิดขึ้นคือความสนใจ พวกเราอาจจะไม่ได้ทราบนะครับ
แต่วันนี้ผมขอถือโอกาสมาให้ให้ท่านสมาชิกสภาผู้แทนได้รับทราบว่า
ทั้งสามประเทศมีความพร้อมและมีความสนใจ
สิ่งหนึ่งที่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ก็คือว่า
จะมีการนำคณะนักธุรกิจชุดใหญ่นะครับเข้าสู่ประเทศไทยเพื่อจะมาดู
มาหาโอกาสการลงทุน จากความเชื่อที่เขาได้ศึกษามาว่า
ประเทศไทยเรามีศักยภาพอย่างไรตามแผนพัฒนาหรือแผน เศรษฐกิจเศรษฐกิจต่างๆ
ที่ตามงบประมาณทุกๆฉบับที่ท่านอนุมัติกันขึ้นมานะครับ
ทั้งสามประเทศจะมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่เดือนไตรมาสที่สาม
ไตรมาสที่สี่แล้วก็ต้นไตรมาสหนึ่งของปีหน้านะครับ
ตรงนี้ก็เป็นเครื่องชี้ว่ามีความสนใจเกิดขึ้นแล้ว
ส่วนเราจะเก็บเกี่ยวได้มากน้อยแค่ไหน
สำคัญอยู่ที่ ความเป็นเจ้าบ้านที่ดี
เป็นความร่วมมือมีความร่วมมือสมานสามัคคีรอยยิ้มความสงบเรียบร้อย
นั่นคือจุดสำคัญที่เราจะใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะสร้างความมั่นใจที่ดีที่สุด
ให้กลุ่มคนเหล่านี้เข้ามานะครับที่จะมาช่วยกันนะครับพัฒนาในสิ่งใหม่ๆ
ซึ่งในโอกาสหน้าก็จะหาโอกาสที่จะ มานำเรียนเสนอท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติต่อไป